คุณผู้ชมฮะเหตุการณ์ที่เราต้องเตือนคุณผู้ชมกันนะฮะ
นั่นก็คือเรื่องของฝนที่ตกหลายพื้นที่
เขาบอกห้าสิบกว่าจังหวัดยังคงมีฝนตกอยู่
ภูเก็ตก็เป็นจังหวัดหนึ่งจังหวัดหนึ่ง
เพราะว่ามีมรสุมปกคลุมอยู่นะครับ
คุณผู้ชมสภาพพื้นที่ของภูเก็ตนะน้ำ
ท่วมท่วมรถบางคันเนี่ยโอ้โหมิดทั้งคันเลย
ให้คุณผู้ชมไปดูคลิปเหตุการณ์ที่ชาวบ้านเขาถ่ายไว้ด้วยนะฮะ
โอ้โหคุณผู้ชมเอ๊ะนี่ทำไมเกือบมิดหลังคาเนี่ย
หรือว่ารถคันนี้ตกลงไปในบ่อน้ำคุณ
นั่นนะฮะคุณผู้ชมฮะนี่ภาพเหตุการณ์เกิดขึ้นบริเวณหน้าสนาม
ขาออกที่ตำบลสาคูนะฮะ

ถูกน้ำท่วมรถเสียหายทั้งคัน
คุณผู้ชมนี่ไม่ใช่คลองไม่ใช่ร่องน้ำ

โอ้โห คุณผู้ชมเนี่ยจอดไว้นะฮะ
เอารถออกไม่ทันฝนตกหนัก
น้ำท่วมมิดหลังคาเลยนะครับ
พนักงานลุยน้ำเข้าไปเพื่อจะดูรถของตัวเอง

ก็มันจมอยู่แบบนั้นนะ คุณนั่นน่ะเดี๋ยว ดูสิเออก็ต้อง

คุณผู้ชมฮะอันนี้ที่ภูเก็ตนะ
แล้วก็มันมีใกล้กับสนามบินนานาชาติภูเก็ต
คอนโดมิเนียมแห่งนี้คุณดูสิฮะ
น้ำก็ท่วมพื้นที่ชั้นล่างภายในคอนโดแห่งนี้เหมือนกันนะครับ
รถยนต์รถจักรยานยนต์กลายเป็นรถอะไรแล้วล่ะ
รถดำน้ำแล้วนะฮะ
เป็นรถของผู้พักอาศัยภายในคอนโดถูกน้ำท่วมไปครึ่งคัน
รถเสียหายหลายสิบคันนะครับ
เจ้าของรถไม่สามารถที่จะเอารถออกมาจากที่จอดได้ทันนะฮะ
ดูสภาพภายในคอนโดก็น้ำท่วมคุณดูสิ
โอ้โหท่วมห้องเครื่องเลยนะ

บางคนบอกว่าคือเมื่อคืนนี้ฝนตกหนักจริง
ก็ไม่รู้จะลงมาเลื่อนรถยังไงเหมือนกัน

มาลงมาดูรถเห็นสภาพแบบนี้แล้วก็ปวดหัวกลุ้มใจเลย

บางคนเมื่อคืนหลับสนิทไม่รู้ด้วยซ้ำว่าฝน ตก ค่ะ

คุณผู้ชมฮะอย่างที่บอกไปว่า
แต่ละพื้นที่ยังมีฝนตกร้อยละหกสิบถึงเจ็ดสิบของพื้นที่ท่านอยู่นะครับ

คุณผู้ชมอยู่พื้นที่ไหนก็ไลน์ข้อความ

ก็ส่งข้อความมาบอกต่อได้เรื่องสภาพอากาศแถวบ้านท่านนะฮะ